สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาว
วันนี้เตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศแปรปรวนค่ะ
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศอากาศเย็น
ขณะที่ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะคะ
จะมีฝนตกหนักมีคลื่นลมแรงค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องระมัดระวังแล้วก็ติดตามการพยากรอากาศ
เราจะมาดูนะคะปัจจัยลักษณะอากาศที่ส่งผลกระทบต่อ
อากาศที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ
ปัจจัยหลักนั่นก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้น
ก็เลยส่งผลทำให้มีคลื่นสูงมากขึ้นด้วยนะคะ
นับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นลงมาเรื่อยจนถึงภาคใต้
จังหวัดชายแดนนะคะก็มีโอกาสเกิดฝน
ส่วนคลื่นลมในทะเลนั้นสังเกตว่าบริเวณภาคใต้ตอนล่างนั้น
จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรมากกว่าฝั่งอันดามันนะคะ
เพราะฉะนั้นชาวเรือก็ต้องงดเดินเรือในระยะนี้โดยเฉพาะเรือเล็กค่ะ
ส่วนการคาดการณ์ในช่วงของสามวันนี้นะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาว
พื้นที่อากาศหนาวจัดโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภู
ขณะที่ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออก
จะมีอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้านะคะ
ภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองได้ถึงประมาณร้อยละ

บางแห่งมีฝนตกหนักโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนหมอกบางในตอนเช้า
ในช่วงกลางวันนั้นแดดร้อนหน่อยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์ด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ถ้าหากว่าท้องฟ้าโปร่งแบบนี้ค่ะอยากจะแนะนำให้แงนหน้าดูท้องฟ้าดูดาวในยามค่ำคืนกัน
วันนี้นะคะจะมีเรื่องของดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นะคะจะอยู่ใกล้กันถ้ามองจากตึกสูงหรือว่าพื้นที่โล่งๆ
ส่วนวันที่ยี่สิบแปดจะมีปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนคือพฤหัสกับดวงจันทร์นะคะก็จะปรากฏให้เราเห็นประมาณหนึ่งชั่วโมง
ถัดจากนั้นค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปรากฏการณ์ดาวศุกร์เคียงดวงจันทร์ก็จะมาปรากฏก่อนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตก
และวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนมีปรากฏการณ์ดาวเสาร์เคียงดวงจันทร์นะคะก็สามารถดูได้ประมาณสองชั่วโมงในช่วงค่ำๆนั่นเองนะคะ
และค่ำคืนนี้อย่าลืมติดตามรอดูช่วงประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ